ขอแรงหน่อยค่ะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมช่วยดูคลิปนี้หน่อย
โดนตัวอะไรมาฮะชาวเน็ตเขาบอกว่าพยายามดูแล้ว อ่า
พยายามหาสาเหตุแล้วก็ไม่ได้คำตอบอยู่ดี ครับ
รถยียวนกวนประสาทแบบนี้ฮะ
ไส้เดือนขับรถหรือเปล่า ดูดีด หรือเขาเล่นเกมอยู่ เออ เออ
ไม่รู้เหมือนกันจนจนเนี่ยกำลังจะรายงานข่าวให้คุณผู้ชมทราบเนี่ย
ก็ยังไม่รู้ว่าเขาไปโดนอะไรมา
ฮอนด้าซิตี้ขาวพี่เป็นอะไร เออ

อดีเอ้ยอุ้ยเสียว
เสียวกังวลว่าจะเกิดอุบัติเหตุเอานะสิคะ
ทีนี้เจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์
ตอนโพสต์ครั้งแรกเนี่ยลักษณะคือประชดแหละดูออก

รุ่นนี้ยึดเกาะถนนดีเบรกดีแถมเครื่องแรงด้วยนะครับ
หรือว่าทดสอบสมรรถนะของรถอยู่

ที่เอามาโพสต์เนี่ยเขาลักษณะคือเหมือนประชดแบบนั้น

มันใช่ที่ไหมเออไม่รู้
ไม่รู้จักกรเทศะหรือเปล่าแบบนี้นะคะ
แต่ทีนี้ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตว่าคุณเนี่ย

ทีนี้เจ้าของกล้องหน้ารถก็เลยเอาคลิปนี้มาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ครับ
นี่ แล้วก็นี่นี่นี่นี่
แล้วโพสต์ด้วยนะคะถ้าผมผิดผมขออภัย
อันนี้เจ้าของกล้องหน้ารถโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ

ว่าเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยคุณขับช้าแล้วคุณจะแช่ขวาหรือเปล่า
ก็เลยเอาเนี่ยเอาคลิปอีกคลิปหนึ่งมาให้ดูเนี่ย
ข้างหน้าก็มีรถกระบะอยู่นะคะ
คือถ้าเกิดว่าข้างหน้าเนี่ยมันโล่งแล้วคุณไม่ยอมตบเข้าซ้ายอันนี้
คุณน่าจะขับช้าแล้วแค่แช่ขวา
แต่ดูลักษณะพฤติกรรมพฤติการแล้ว
ไม่น่าจะใช่ขับช้าแล้วแช่ขวานะคะ

คลิปมันทำให้เราเห็นคำตอบอะไรได้บางอย่างนะ
ที่เอามาให้คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมล่ะคะได้คำตอบในใจไหม
ชาวเน็ตก็บอกว่าได้คำตอบมันไม่ได้คำตอบ

บางคนก็มาบอกว่าเฮ้ยหรือว่าคนขับรถเก่งเนี่ย
กำลังทะเลาะกับภรรยาอยู่ในรถ
ก็เลยประชดกันแบบนี้